คุณผู้ชมคะนี่วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยสิบใช่ไหม

คือก่อนจะไปถึง สิบหก เมษายนคุณผู้ชมมีข่าว

ไม่อย่าพูดแบบนั้นพูดไม่ได้เดี๋ยวดิฉันโดน
ฉันแค่จะบอกว่าคือความเชื่อเขาบอกว่าถ้าเกิดงูมาที่บ้านจะให้โชค

แล้วรอบที่แล้วเนี่ยดิฉันเคยอ่านข่าวนี้ไปแล้วไม่ได้อ่านทะเบียนรถนะ

แต่ปรากฏว่าในภาพในภาพข่าวมันมีทะเบียนรถ

ใช่แล้วมันก็ออกเลขนั้นนะงวดที่ผ่านมา

นี่นี่ คุณผู้ชมกำลังรอดูอยู่ใช่ไหมคะ
กำลังจะเล่าข่าวนี้ค่ะว่ามันมีงูหลามตัวใหญ่เลยอะ
แล้วเดี๋ยวไปดูนะคุณผู้ชมเขมือบไปสองตัว
มันมีจังหวะที่แบบโอ้โหงูกำลังแบบขย่อนไก่ด้วย
ต้องบอกว่ามันเป็นหลักฐานคาหนังคาเขาเพราะว่า

ใช่แล้วเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาได้รับแจ้ง

คือเลื้อยเข้ามากินไก่ชนที่บ้านของนายเจริญสุกเกษม
สิ่งที่เป็นตัวเลขคือเขาบอกได้แค่ว่าอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี

แต่อยู่ในพื้นที่หมู่สองที่ตำบลหนองอีรุน

แล้วดูสิเห็นไหมไอ้ตัวที่มันเป็นปล้องอยู่แบบนี้
ใช่ทีนี้จุดที่เกิดเหตุเนี่ย
เจอเป็นเจ้างูหลาม
มันขดอยู่แล้วเจ้าหน้าที่เขาต้องไปเอาบ่วงจับสัตว์
ไปคล้องออกมาแล้วพยายามจะดึงตัวงูมา

แล้วดูสิคุณผู้ชมตัวมันเป็นข้อเป็นข้อเป็นข้อแบบนี้ค่ะ
หลังจากที่เขาพยายามจะวัดแล้วนะ

คือเนี่ยขาที่โผล่อยู่เนี่ยคือมันขย่อน
โอ้โห จังหวะนี้เลยคุณผู้ชม
เป็นไก่ชนแล้วไม่ได้มีตัวเดียวนะอยู่ในท้องสองตัวค่ะ

ไก่ชนตัวนึงเนี่ยหนักเกือบหนึ่งกิโลกรัมนะคะ
แล้วพอขย่อนมาแล้วเห็นไหมตัวเรียบแล้วไง

แล้วก็เอางูหลามไปใส่กระสอบ
เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
โอ้โหเจ้าของบ้านค่ะ
คุณเจริญก็บอกว่าโอ๊ยตื่นนอนมาตอนเช้าเนี่ยนะ

ทำไมมันร้องเสียงดังผิดปกติเหมือนไม่เคยร้องแบบนี้มาก่อนเลย
รีบเข้าไปดูปรากฏว่าไก่ชนที่เลี้ยงไว้เนี่ย
ดูสิเหลือแต่ซากแบบนี้คือโดนงูเขมือบไปเรียบร้อยแล้วอะค่ะ
แล้วมันก็ไปขดอยู่ที่บริเวณผ้าใบกันฝน
เขาก็บอกว่าเขาเอาตะข่ายมาขึงกั้นเอาไว้ล้อมล้าวไก่หมดเลย
ไม่ให้งูมันเข้ามากินแต่สุดท้ายนะงูมันก็ยังเข้ามาได้
แล้วไก่ชนที่โดนงูกินไปเนี่ยตัวหนึ่งมูลค่าก็ห้าพันกว่าบาทแล้วไง
ก่อนหน้านี้เคยมีคนมาขอซื้อคุณเจริญแต่คุณเจริญเขาบอกว่าไม่ขาย
คือเดี๋ยวหลังจากนี้จะต้องหาวิธีไงจะต้องทำยังไง
ขนาดเอาตะข่ายมาล้อมแล้วงูมันยังเข้าไปได้อีก
แต่เขาก็คืนนะเขาขย่อนคืนให้นะ
ก็ไม่อยากได้สภาพนี้ไหมคือมันสภาพคือมันตายแล้วไงเป็นซากแล้วไง
โอ้น่ากลัวเหมือนกันนะต้องขออภัยคุณผู้ชมที่ทานข้าวเที่ยงอยู่ด้วย
เมื่อกี้คุณผู้ชมดูเหมือนกันไม่ได้เห็นตัวเลขอะไรใช่ไหม
ไม่เห็นไม่มีใช่ไหมคุณบอกอายุคุณเจ้าของไปใช่ไหม
เขาเออใช่เขาอายุเจ็ดสิบเอ็ดเขาอยู่พื้นที่หมู่๒
แต่เขาไม่ได้ถ่ายบ้านเลขที่มานะฮะ